พาไปต่อเลยอย่าหยุดยั้งไปกันต่อเนื่องเลยอีกหนึ่งที่พาไปวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ไม่ได้ไปหาตะเคียนแต่ว่าจะพาไปส่องขันน้ำมนต์ อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับในวันแห่งการลุ้นเนี่ยก็ต้องไปดูขันน้ำมนต์แหละ ถูกต้องไปดูขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์กันหน่อยไปที่วัดไผ่แขกหรือว่าวัดอุทุมพระรารามตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะในวันแห่งโช
แบบนี้โอ้โห ชาวบ้านหลายต่อหลายคนนะคะแห่แหนกันมาทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแน่นวัดเลยคุณมาเสริมสิริมงคลด้วยรวมถึงเนี่ยค่ะมาให้หลวงปู่ดุสิตลงณหน้าทองเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมดวงกันไปเต็มศาลาเลยคนแน่นเลยนะจากที่ปกติวัดนี้ก็คึกคักอยู่ตลอดแล้วนะคะแต่ช่วงนี้

ถูกรางวัลติดติดกันเนี่ยหลายต่อหลายงวดก็มีมาแล้ว
นายนิธิอึ้งมณีพรนะคะผู้ที่เคยได้โชคได้ลาบจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้ก็มาเล่าให้กับเราฟังบอกว่า
ตัวเองเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่จากการมาขอพรแล้วก็นำเลขในอ่างน้ำมนต์เนี่ยไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วยังไงรู้ไหมคุณได้โชคได้ลาบมาประมาณสามหมื่นบาท
บาทหลังจากนั้นก็เลยนำพัดลมจำนวนห้าตัวมาแก้บนแล้วก็ขอโชคใหม่ในงวดที่จะถึงนี้ด้วย
คุณผู้ชมดูกันเอาเองส่องกันเอาเองจำกันเอาเองคิดกันเอาเองเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ย้ำนะแล้วก็ถ้าไปที่วัดนี้นะอย่างที่เราเคยอ่านข่าวไปถ้าหากว่าบนบานสารกล่าวเอาไว้แล้วก็อย่าลืม

คุณบอกพาแฟนไปดิฉันไปไม่ได้เลย

บอกว่าถ้าเกิดว่าขอพรแล้วเนี่ย
จะนำพัดลมมาแก้บนแล้วก็จะสมหวังกันไป

เขาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกไปแบบหลักหมื่นเลยนะ